เพราะเขาว่ากันว่างูตัวนี้ใหญ่ไม่แพ้อนาคอนด้า
แต่แท้จริงมันคืองูจงอางยักษ์
โอ้โหหรือมันเป็นส่วนผสมกันระหว่างงูจงอางกับอนาคอนด้า

ปังนู่ไปไหนอะโอ้ยปังนู่ไม่อยู่

มันสามวันสี่ ระวังนะนะอ้ว

คุณเคยเห็นงูจงอางตัวใหญ่แบบนี้ไหม

ถ้ามองเผินแว๊บไม่ทันได้สังเกต
นึกว่างูเหลือมหรืองูหลาม
แต่นี่คืองูจงอาง

เป็นจงอางที่ใหญ่สุดที่เราเคยเห็นมา

เพราะว่าเป็นส่วนผสมระหว่าง อีกแล้ว
งูจงอางกับอนาคอนด้า

พอไม่แน่ใจว่าจงอางหรืออนาคอนด้า

เอาเป็นว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง

งูบองหลาหรือจงอางตัวนี้
มันกำลังเลื้อยโชว์ให้ดู

ตัวมันใหญ่ขนาดนี้ทำได้เพียงแค่
ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเราได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงบางอย่างบอกว่าเอาหนังกะติ๊กยิงเลยยิงเลย
แล้วมีคนห้ามบอกอย่าไปยิงอย่าไปทำร้ายเขาให้เขาเลื้อยหนีออกไป
ซึ่งเขามีความเชื่อกันครับคุณผู้ชมครับในทางใต้นะโดยเฉพาะยิ่งเจองูตัวใหญ่
บอกว่ามันอาจจะเป็นงูเจ้าที่เจ้าทางงูที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปทำร้ายมันถามคำดิงูที่เป็นงูเจ้าที่ดูยังไง
ถ้างูมันมีโฉนดมาด้วยเป็นเจ้าที่เจ้าทางแน่นอน
งูบ้านไหนคะ

โจโจ้บอกแล้วมันไม่ฮา